ไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะคะสำหรับเทรนด์ยอดฮิตค่ะ

ก็ต้องเสิร์ฟแล้วคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เมื่อวานนี้เรียกว่ากระหึ่มทั้งประเทศหรือว่าทั้งทั่วโลกก็ได้นะคะ
กระแสที่น้องมิลลิเนี่ยค่ะนักร้องสาววัยสิบเก้าปีชาวไทยค่ะ
ไปโชว์บนเทศกาลโคชาล่างานเพลงระดับโลกนะคะ

แล้วต้องบอกว่าคนดังบ้านเรานะคะโอ้โหแห่กันแบบว่าโพสต์เทรนด์นี้ยกใหญ่เลยล่ะ
ค่ะไปเริ่มกันที่คนแรกอุ้ยพี่หนุ่มกัญชัยคุณผู้ชม
ตัวพ่อมาเต็มที่เลยค่ะมีหรือจะยอมตกเทรนด์นะคะ
ไปหาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมานั่งกินแบบนี้เลยจ้า
โพสต์ไปเลยนะคะบอกว่าตามเทนแล้วหนึ่งค่ะ
เพราะว่าพ่อเขาบอกว่าเขามาก่อนใครเลยค่ะ

จริงนะคะดูตัวพ่อไปแล้วมาดูตัวแม่นะคะ
คุณนุ้ยสุจิราค่ะมาเลยจ้า
ไม่ยอมตกเทรนด์ มาเป็นกล่อง คลิปนี้คุณผู้ชม สาม
ทุ่มนะคะสามทุ่มเธอบอกว่าสามทุ่ม
เทรนด์มันมานะคะแล้วก็อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ตอนสามทุ่มโหดมากจริงค่ะคุณผู้ชม
ต้องวอนให้คุณสามีขับรถไปซื้อ

ก็กินโชว์ไปเลยค่ะยั่วไปเลยนะคะ

ที่น้องมิลลี่เขาขึ้นโชว์บนเวทีแบบปังมากค่ะ

แต่ว่า อ๋อต้องร้องเพลงน้องมิลลิ สุดปังปังปัง คือแบบอื้อหือ
มาแล้วค่ะที่สำคัญคือ หนึ่งปี มีครั้งเดียวด้วยนะคะ
จริงๆก็ต้องขอขอบคุณน้องมิลลีด้วยนะคะ ที่ทำให้แบบว่าข้าวเหนียวมะม่วงแบบว่า
แบบได้รับความนิยม กินของอินเทรนด์กันนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ
สนับสนุนเกษตรกรไทยกันด้วยนะครับข้าวเหนียวมะม่วงกินได้ทั่วประเทศ
โอ้ต้องบอกว่าน้องมิลลิเนี่ยเขาปลุกกระแสฟีเวอร์จริงนะคะ
กินได้ทั้งประเทศจริงค่ะ
ยังไม่หมดค่ะไปดูค่ะเต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะเอากับเขาด้วยค่ะ
ทันทีที่เห็นน้องกิลลี่เนี่ยเขาสร้างปรากฏการณ์นี้ค่ะไปตลาดเลยจ้า
เออไปซื้อมาเลย มะม่วงสุกโอ้โหตอนนี้น้องพลอยน้ำลายไหลแล้วนะคะ
นี่ดังมากด้วยอะ
บอกเลยนะคะว่าสี่ทุ่มคุณนุ้ยสามคุณเต๋าสี่ทุ่มต้องกินตามมิลลิแล้วล่ะค่ะ
แล้วดูสมาชิกที่บ้านนะคะวิ่งตามเป็นพรวนเลยนะจ๊ะ
เรียกว่าอินเทรนด์ซะละเกินนะคะต่อด้วยโอ้โหต้องบอกว่าคุณผู้ชมมันไม่หมดเท่านี้
เพราะว่ายังมีดารามาอีกเพียบเลยค่ะนี่นะคะแม่ใหม่ หลายหลายคนเลยโอ้โหเพียบนะคะ
เดี๋ยวได้ดูนะคะแล้วด้วยความฮอตปลอดแตกแบบนี้แล้วคุณผู้ชมร้อนกว่าอากาศตอนนี้นะคะ
บอกเลยนะคะว่าพ่อค้าแม่ขายมะม่วงทั่วทั้งประเทศคึกคักเป็นที่สุดล่ะค่ะ
งานนี้นะคะเห็นขายทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะร้านดังย่านสุทธิสารกทมเราคนต่อคิวเพียบเลยเมื่อวาน
ฉันเห็นโอ้โห ร้านแม่วาลีเนี่ยเจ้าประจำเลยของดิฉันเองอร่อย สุดยอดนะคะ ตุ้นเศรษฐกิจมาก
จริงต่างจังหวัดนะคะชนบุรีเอ่ยกำแพงเพชรโอ้โหบอกเลยนะคะ ดีดูสิ
ปังพลังข้าวเหนียวมะม่วงจริงเลยนะคะ
เป็นว่าใครไม่อยากตกเทรนด์นะคะรีบไปเลยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะใหม่ดาวิกาก็มา
นี่โพสต์แบบนี้เลยนะคะ
เขาก็กินนะจ๊ะเห็นเอวเขาเล็กแบบนั้นก็กินเหมือนกันเนอะ
ด้วยแม่บุ๋มปนัดดานี่เขาจกขึ้นมาเลยนะคะแม่บุ๋มแล้วก็ยั่วนี่
ของแม่บุ๋มมาแบบถ้วยไงข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง
โอ้โหแล้วก็ปิดท้ายคนนี้นะคะสอนรามน้ำเพชรนะคะลิเกชื่อดังก็กับเขาด้วย
มิลลิเป็นเหตุแบบนี้เลยนะคะซึ่งเราก็ไม่ตกเทรนนะคุณผู้ชม
คือตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่น้องมิลลิขึ้นเวทีคอนเสิร์ตดิฉันไปงานนะคะ

และที่เห็นด้านหน้านี้คุณผู้ชมสดร้อน

อะไรรู้ไหมคะช่างภาพของเราที่เป็นตากล้องเนี่ยแหละค่ะ

ข้าวเหนียวมะม่วงก็เลยได้รับความสนใจเยอะมากแล้วก็
ต้องบอกนะคะว่าเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้คุณผู้ชม

นะช่วงนี้คนกำลังอยากกินเด้อ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงดังไกลทั่วโลกนะคะ

ยังไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวปิดรายการเดี๋ยวกินกัน